สวัสดีครับหมอไก่ครับ
เมื่อสักครู่นี้เราเกริ่นไปคุณผู้ชมบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของดาวย้าย
ดาวย้ายแต่ละครั้งมันก็จะได้รับผลกระทบกับแต่ละราศีที่แตกต่างกันออกไป
แต่ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าดาวย้ายย้ายยังไงคะแล้วดาวอะไรย้ายออกไปยังไงคะหมอไก่
ในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่สองมีนาคมนะคะเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะจะเป็นเวลาที่ดาวใหญ่มีการย้ายราศี
ดาวใหญ่ที่ว่านี้ก็คือดาวเสานั่นเอง

ใช่ค่ะจะย้ายบ้านจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกร ครับ
ซึ่งการย้ายของดาวเสาเนี่ยก็จะส่งผลกับทั้งสิบสองราศีเลยนะ
แต่ว่าหลักเน้นเลยเนี่ยที่ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือสี่ราศีด้วยกัน
ราศีที่จะได้รับผลกระทบจากการที่ดาวเสาจะย้ายในวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะนะคะกลุ่มแรกก่อนกลุ่มแรกก็คือราศีที่ดาวเสาย้ายออกจากดวง
ก็คือชาวราศีธนูและชาวราศีเมทุน

เพราะว่าอย่างนี้ค่ะดาวเสาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นประธานฝ่ายบาปะเคาะ นะคะ อ่า โอ้โ ห
ถ้าพูดในทางโลกให้เข้าใจใจง่ายนะคะก็คือเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับเป็นหัวหน้าโจร
ร้ายที่สุดเลยก็คือดาวเสา
เวลาที่เราเนี่ยทายดวงเนี่ยก็คือทายโทษทุกข์เนี่ยเขาเรียกว่าต้องทายที่ดาวเสา
ถ้าใครที่ดาวเสาจรเข้ามาในดวงเนี่ยโอ้โหชีช้ำกลางปี

เริ่มที่ชาวราศีธนูก่อนเลยนะคะ
ชาวราศีธนูเนี่ยเรียกว่าช่วงที่ผ่านมาเหมือนกับอึดอัด
จะทำอะไรก็ทำไม่สุดทำไม่เต็มที่นะคะ
เวลาจะทำอะไรต้องใช้เวลานานต้องเหน็ดเหนื่อย
เวลาหวังแล้วเนี่ยสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้าง
เพราะว่าดาวเสาเนี่ยไม่เคยให้อะไรใครมาฟรี
ฟรี ต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนต้อง พยายามต้อง ใช้เวลามาก ก็คือ อ๋อค่ะ

ก็คือต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย
ราศีธนูก็เลยค่อนข้างจะเครียดหน่อยแหละ

แต่ว่าวันที่สองมีนาคมเรียกว่าเป็นวันประกาศอิสรภาพ
นะคะ

เรียกว่าดีขึ้นแบบเห็นเลยนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีรายได้อาจจะมากบ้างน้อยบ้าง
แต่ว่าต่อจากนี้ไปจะดีขึ้นรายได้จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ
เรื่องที่แบบว่าหนักอกหนักใจก็เหมือนกับจะยกภูเขาออกจากอกเลย

ใช่ค่ะจะเก็บเงินได้มากขึ้นการเงินคือดีมาก

เรื่องของการเงินจะสะดวกมากขึ้นจะราบรื่นมากขึ้น
ใช่ค่ะเรื่องใดที่ทุกข์ใจอยู่กังวลใจอยู่จะแบบโอ้ดีขึ้นเยอะ
ใช่อย่างที่หมอไก่บอกเหมือนยกภูเขาออกไปจากอกเลย
แต่โดยรวมแล้วก็คือเขาทำมาดีคือตั้งใจขยันทำงานเหน็ดเหนื่อยมาก่อน
ถึงประสบความสำเร็จ ใช่ค่ะ ค่ะ
เหมือนแบบว่ามีสิ่งดีกลับมาแล้วในช่วงนี้นะ

อีกหนึ่งราศีที่เตรียมตัวเฮได้ก็คือ
ชาวราศีเมทุนนั่นเอง

ชาวราศีเมทุนที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหา

ไม่รู้เลยนะคะว่าเขามีปัญหา
เพราะว่าชาวราศีเมทุนเนี่ยเรียกว่าเจ็บแต่เก็บอาการ
สังเกตไหมคะว่าสัญลักษณ์ของชาวราศีเมทุน

ก็คือหมายถึงว่าเขาเหมือนกับเป็นคนมีสองบุคลิก

จริงเขาก็มีหลายบุคลิกนะคะ
ก็คือเวลาที่เขาอยู่ข้างนอกทำงานเจอเพื่อนก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
เวลาอยู่บ้านก็เป็นอีกคนนึงเลย
แล้วก็คือไม่แสดงออกเลยว่าตัวเองมีปัญหา
ที่ผ่านมาเนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพวกความสัมพันธ์ภายในครอบครัว

คือมีปัญหานะคะก็คือหมายถึงว่าอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนภายในครอบครัว
ก็คือเหมือนกับว่าแบบคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ
หมายถึงทั่วไปของราศีเมทุนไม่ใช่หมายถึงผมคนเดียว
ผมโอเคผมราศีเมทุนแต่ก็มันก็มีความ
มีไหมมีความไม่เข้าใจกันกับคนในครอบครัว
ก็มีบ้างทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนใหญ่เราก็จะเป็น ฝ่ายผิด
ส่วนใหญ่แล้วเป็นฝ่ายที่ต้องไปง้อ คุณแม่ไงก็ดีแล้ว
แต่ว่าหลังจากช่วงนี้จะดีขึ้นใช่ไหมคะหมอไก่
ใช่ค่ะอย่างเรื่องของความรักที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยดี
ถ้าสมมุติคนมีแฟนแล้วเนี่ยอาจจะทะเลาะกับแฟนบ่อย
คุยกันไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าถ้าสมมุติว่าบางคนเนี่ยคบกันอยู่เนี่ย
อาจจะเหมือนกับว่ามีเหตุให้ต้องห่างกันไป
อาจจะถ้าสมมติไม่รักกันจริงเนี่ยอาจจะต้องเลิกลากันไปเลยก็ได้
บางคนเนี่ยรักกันดีแล้วบางทีพาไปเจอผู้ใหญ่จะแต่งงานแล้ว

พวกรักแท้แม่ไม่ปลื้มนี่ก็มีเยอะใช่

แต่หมายถึงว่าสำหรับคนที่โสดล่ะเออ

ประกาศตัว นะคะ
ถ้าสมมุติว่าโสดที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยสมหวังในความรัก
เหมือนกับรักใครแล้วก็อาจจะเหมือนกับคุยผ่านแล้วก็ผ่านไปเลย

มีนาคมพรุ่งนี้คุณชนะ
เฮ้ยคุณชนะจะมีแฟนเหรอเนี่ย
ตายแล้วเดี๋ยวฉันไปเอาดาวเสากลับมาไว้ที่คุณได้ไหม
อันนี้คือราศีที่ดวงจะดีขึ้น

หลังจากที่ดาวเสาเนี่ยย้ายออกไปถูกไหมคะ
แต่มันก็มีอีกสองราศีที่ได้รับผลกระทบแบบจังๆเพราะว่าดาวเสาร์ย้ายเข้ามาทันที ใช่

จะมีสองราศีด้วยกันที่ดาวเสาเนี่ยย้ายเข้าดวง

นั่นก็คือชาวราศีกรกฎและก็ชาวราศีมังกร

จริงไม่ต้องระวังนะคะเพราะว่าดาวเสาเนี่ยที่เราเกิดเอาไว้ว่ามันไม่ดี
แต่ว่าทุกอย่างดาวทุกอย่างมันมีทั้งดีและทั้งร้าย

คือดาวเสามาเข้าตำแหน่งเกษตรก็คือเข้าราศีมังกร
เกษตรนี่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปปลูกผักแล้วจะรวย

หมายถึงว่ามีความมั่นคงถาวรแน่นอน
คือถ้าได้ก็ได้แน่ๆ อ่านะคะอ่า อ่า
อย่างชาวราศีมังกรเรียกว่าดีขึ้น
ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะวางแผนอยากจะทำนู่นทำนี่
แต่ก็อาจจะเหมือนกับว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำ
ใช่ค่ะในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ลงมือทำในสิ่งที่วางแผนเอาไว้
ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีความไม่มั่นใจนะ
แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับกำลังใจมันมาจากไหนก็ไม่รู้

เขาเรียกว่ามีโอกาสแล้วที่เรือน้อยจะได้ออกจากฝั่ง
ก็คือถือว่าเป็นโอกาสดีจังหวะดีพอดีในช่วงนี้

คือไม่ได้หมายความว่าดาวเสาเข้าแล้วจะไม่ดีถูกไหมคะ

เพราะว่ามันเข้ามาตำแหน่งที่ดีพอดีเลย
ก็คือย้ายเข้ามาในตำแหน่งที่ดีของราศีมังกร

ช่วงที่ผ่านมาเหมือนกับชีวิตมีความไม่ค่อยมั่นคง
มีความไม่ค่อยแน่นอนเขาเรียกว่าเหมือนกับขอนไม้ที่ลอยน้ำ นะคะ อ๋อ
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องฟังเพลงนะคะ
แต่ว่าไม่แน่ไม่นอนแล้วจะดีขึ้นยังไง
ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าบางช่วงดีบางช่วงร้ายนะคะ
แต่ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยเรียกว่าจะดีขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ
การงานเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ
แต่ว่าในช่วงแรกจะแบบว่ามีปัญหานิดนึงตรงที่ว่าเวลาที่งานเนี่ยก้าวหน้าแล้วก็จะมีคนเนี่ยเหมือนกับอิจฉา
เหมือนที่หมอไก่บอกเหรียญมันมีสองด้านเรามีคนรักเราก็ต้องมีคนเกลียดอะไรแบบนี้แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลคือให้เหมือนมีสติแล้วกัน

เรื่องของความรักเนี่ยถือว่าดีขึ้นนะคะถ้าสมมติว่าใครที่แบบมีครอบครัวแล้วเนี่ยก็คือจะพูดกันรู้เรื่องมากขึ้นที่ผ่าน มาอาจจะมีปัญหาคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ หรือว่าเรื่องของการทะเลาะความ สัมพันธ์ห่างเหินนะคะ ตอนนี้ก็คือจะดีขึ้น ส่วนใครที่ยังโสดอยู่บอกได้เลยมีโอกาสได้เจอคู่แท้อ๋อ เออครับครับอืม
นะคะแต่ว่าคู่ของชาวราศีกรกฎเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นคนที่อายุมากหน่อย อ่าจะมีโอกาสได้คู่อายุมากหรือ ว่าถ้าอายุเท่ากันหรืออายุน้อยกว่าเนี่ยเขา จะทำตัวแก่กว่าวัย อ่า ใช่เลยค่ะ อืม ค่ะ อ่า อ๋อเหมือนดู โตกว่าวัยนิดนึง
อืมเอาล่ะราศีกรกฎมีโอกาสได้พบรักแท้ ส่วนราศีเมถุนก็เช่นเดียวกัน
คุณต้องเดินหน้าตามหาคนราศีกรกฎแล้วนะคะ
สำหรับเคล็ดลับในการเสริมดวงให้ราศีที่ดาวย้ายมาแล้วได้รับผลกระทบหน่อยค่ะหมอไก่
อ่าอย่างแรกนะคะก็คือวันพรุ่งนี้เวลาที่ดาวย้ายเลยนะคะแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะให้ทำการท่องคาถาอิติปิโสแปดทิศ

ก็คือให้เราท่องนโมสามจบก่อนนะคะแล้วก็ให้ท่องคาถาตามที่ขึ้นที่หน้าจอนี้
ถ่ายรูปเก็บไว้ได้เลยนะ นะคะ
ท่องเนี่ยจำนวนสิบจบเพราะว่าสิบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกำลังของดาวเสา ครับ
แล้วก็ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งเป็นทิศสถิตของดาวเสา

หลังจากที่เราทำการท่องคาถาเรียบร้อยแล้ว
ให้เราหาโอกาสจะเป็นวันเดียวกันก็ได้หรือเป็นวันอื่นก็ได้นะคะ

ถ้ามีโอกาสก็ตักบาทพระสักสิบลูก
แต่ว่าถ้าเยอะเกินไปนะคะไม่สามารถไปตักบาทพระได้ก็สามารถไปไหว้
พระปางนาคปกได้นะคะที่แนะนำก็คือที่วัดโพ วัดโพ ไปวัดโพเลยไปหาโอกาสไหว้พระปางนาคปก
หรือว่าไปทำบุญแต่ทั้งหมดทั้งมวลจริงก็น่าจะคิดดีทำดีพูดดีแหละ

หรือว่ามีเคล็ดลับในการที่เราจะต้องไปทำบุญแบบไหนอีกบ้างไหมคะหมอไก่
อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการไปทำบุญ
เกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคลงศพหรือว่าการบริจาคผ้าดิบนะคะ
แต่ว่าจะมีเคล็ดลับนิดนึงคือเวลาที่เราบริจาคเงิน

บ อ่าพันสิบบาทห้าร้อยสิบบาท อ่าใช่ค่ะ หนึ่งร้อยสิบบาท
ใช่ค่ะอ๋อแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ
ก็คือแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน
แต่ถ้ามีโอกาสก็ทำทุกอย่างเลยก็ได้เหมือนกัน
แล้วราศีอื่นที่ไม่ได้รับผลกระทบจะสามารถทำตามนี้ได้ไหมคะ

ใช่ค่ะเพราะว่าจริงเนี่ยดาวเสาเวลาย้ายราศีทีเนี่ย
ก็จะส่งผลกับทุกราศีเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราควรจะทำบุญเอาไว้ก่อน

กันเหนียวเอาไว้ก่อนได้ทำบุญยังไงก็หวังจะได้บุญ
แต่มองตาคุณก็หวังจะได้ใจ

ออกสลากินแบ่งรัฐบาลทางหน้าจอไทยรัฐทีวีค่ะ